ผู้หญิงคนนึงเขาขับรถมาปกติแต่ว่าบิ๊กไบท์เสียหลัก
แล้วร่างของคนขี่บิ๊กไบท์มันถลายมาใต้ท้องรถเธอค่ะ
ดูภาพจากกล้องหน้ารถกันหน่อยค่ะ
คือรถเธอก็ชนรถบิ๊กไบท์ไปเต็ม
ใช่ค่ะแต่ว่าร่างคนขับนี่มาติดอยู่ใต้ท้องรถเธอเลยนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้ตอนแปดโมงเมื่อเช้านี้เอง
คุณผู้ชมดูสิสภาพบิ๊กไบท์นี่พังยับเลยนะคะ
แล้วที่เซ็นเซอร์นี่คือร่างคนขี่บิ๊กไบท์อยู่ใต้ท้องรถค่ะ
รถคันนี้เนี่ยนางสาวนัฐกาลเกียรติบุญอายุ ยี่สิบห้า ปีขับมา

เธอเล่าว่าขับรถมาตามเส้นทางเนี่ยจู่บิ๊กไบท์ขับอยู่ข้างหน้าล้ม
แล้วคนที่ขี่บิ๊กไบท์เนี่ยกลิ้งมากลางถนน
จังหวะนั้นรถเธอวิ่งมาถึงพอดีก็เลยชนนะคะ
คนที่ขี่บิ๊กไบท์คือนายธนงศักดิ์คำมานิดอายุ ยี่สิบหก ปี
ก็เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อนำร่างคนขี่บิ๊กไบท์ออกมา
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าคนขี่บิ๊กไบท์น่าจะตกหลุมบนถนน
แล้วรถบิ๊กไบท์ก็เลยเสียหลักล้ม
ร่างก็เลยถลายข้ามเลนมาประมาณห้าสิบหกสิบเมตรอยู่นะคะ
ก็เลยโดนเก่งที่ขับสวนมาเนี่ยชนเข้าค่ะ ครับ